คุณผู้ชมคะในโอกาสครบรอบร้อยปีชาตการกัมพลวัชรพลในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะคะ
มูลนิธิไทยรัฐก็ได้มีการสานต่อปณิธานของนายกำพลวัชรพลอดีตผู้อำนวยการหนังสือพิมพ์ไทยรัฐนะคะ
โดยจะมีการสร้างโรงเรียนไทยรัฐวิทยาอีกสิบแห่งค่ะ
นายมานิตสุขสมจิตบรรณาธิการอาวุโสหนังสือพิมพ์ไทยรัฐและกรรมการบริหารมูลนิธิไทยรัฐ
เปิดเผยนะคะว่าบริษัทวัชรพลจำกัดโดยหนังสือพิมพ์ไทยรัฐ
มีความประสงค์จะก่อสร้างโรงเรียนไทยรัฐวิทยาเพิ่มอีกสิบโรงค่ะ
เพื่อช่วยยกระดับการจัดการศึกษาของชาติ
และเป็นส่วนหนึ่งของการเฉลิมฉลองโอกาสครบร้อยปีชาตการนายกัมพลวัชรพล
อดีตผู้อำนวยการหนังสือพิมพ์ไทยรัฐและผู้ก่อตั้งมูลนิธิไทยรัฐนะคะ
โรงเรียนไทยรัฐวิทยา สิบ โรงที่จะมีการจัดตั้งขึ้นใหม่
หมายแรกก็คือจังหวัดน้องคายซึ่งยังไม่มีค่ะ
เนื่องจากว่าโรงเรียนไทยรัฐวิทยาที่จัดตั้งขึ้นก่อนหน้านี้
ถูกแยกไปอยู่ในจังหวัดบึงกาลนะคะ
ดังนั้นการจัดตั้งโรงเรียนไทยรัฐวิทยาที่จังหวัดน้องคาย
จะทำให้โรงเรียนไทยรัฐวิทยามีครบทุกจังหวัดทั่วประเทศ
ส่วนอีกเก้าโรงก็จะกระจายอยู่ตามภูมิภาคต่างๆนะคะ
เป้าที่จะพัฒนาโรงเรียนเป็นเลิศด้านวิทยาศาสตร์

จำนวนหนึ่งโรงแล้วก็จะทยอยดำเนินการก่อสร้าง
จนครบ สิบ โรงภายในปี สองพันห้า
ใช้งบประมาณในการดำเนินการไม่ต่ำกว่า ห้าสิบ ล้านบาทค่ะ
ในโอกาสที่คุณกำพลจะมีอายุครบ หนึ่งร้อย ปีในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นี่นะครับ
ที่ประชุมมูลนิธิก็ตกลงว่าให้สร้างโรงเรียนไทยรัฐเพิ่มขึ้นอีกสิบโรง
เพราะฉะนั้นเมื่อสิ้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ก็จะมีโรงเรียนไทยรัฐวิทยา หนึ่งร้อยสิบเอ็ด โรง

ขณะนี้ในปีนี้ณวันนี้เราก็ได้สำรวจไปแล้วห้าโรงด้วยกันนะครับ
ในจังหวัดที่มีโรงเรียนไทยรัฐวิทยาเพียงโรงเดียวและเป็นจังหวัดใหญ่
เพื่อให้ครบ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด โรง
ด้านนายวัชระวัชรพลประธานเจ้าหน้าที่บริหารธุรกิจสถานีโทรทัศน์ไทยรัฐทีวี
ก็บอกว่าทางไทยรัฐกรุ๊ปโดยมูลนิธิไทยรัฐ
ได้สารต่อความตั้งใจของนายกัมพลวัชรพล
ให้โอกาสทางการศึกษากับเยาวชนในถิ่นธุรกันดาล
ส่วนตัวแล้วเมื่อเดินทางไปตรวจเยี่ยมโรงเรียนไทยรัฐวิทยา
รู้สึกภูมิใจตื้นตันใจทุกครั้ง
ที่ได้เห็นรอยยิ้มและความจริงใจของชาวบ้าน
ซึ่งได้รับการช่วยเหลือจากมูลนิธิไทยรัฐ

ให้คนไทยรัฐมูลนิธิไทยรัฐ
สารต่อปณิธานของท่านกัมพลตลอดไป
คงจะสานต่อปณิธานของ ท่าน
โดยการที่สนับสนุนด้านการศึกษาไทยนะครับ
ถ้าทางมูลนิธิมีโอกาสที่จะสนับสนุน
หรือช่วยเป็นส่วนหนึ่งที่จะช่วยพัฒนาการศึกษาไทยให้
ให้มีระดับมาตรฐานที่ดีขึ้น
รวมถึง การสร้าง นักเรียนที่มีคุณภาพ
ออกมาจากโรงเรียนไทยรัฐวิทยานะครับ
ทางเราก็ยินดีแล้วก็ พร้อม
ที่จะสารต่อปฏิฐานตรงนี้ครับ
ปัจจุบันนะคะ โรงเรียนไทยรัฐวิทยา ร้อยเอ็ด แห่งทั่วประเทศ
มูลนิธิไทยรัฐ สองหมื่นสามพัน คนค่ะ
มีโครงการความช่วยเหลือต่างๆ ยี่สิบเจ็ด โครงการ
การสร้างโรงเรียนเพิ่มอีก สิบ แห่ง
ก็จะทำให้โรงเรียนไทยรัฐวิทยา
เพิ่มเป็นหนึ่งร้อยเอ็ดหนึ่งร้อย สิบเอ็ดแห่งทั่วประเทศนะคะ อะไรอะฮะกลาย เป็นหมู
สิ่งหนึ่งที่คุณกัมพลได้ ทำมาให้พวกเราเห็นตลอด

ก็คือสื่อมวลชนไม่ใช่เป็นเพียงแค่กระบอกเสียง
ว่าแจ้งข้อมูลข่าวสารให้กับประชาชน
แต่ว่าสื่อมวลชนสร้างชาติได้
ใช่ค่ะโดยเฉพาะการให้การศึกษานะคะ
ถือเป็นการสร้างคนให้เต็มคนนั่นเองค่ะ
ขอบคุณคุณผู้ชมด้วยที่ส่งข้อความมาทางไลน์